คือสมัยนี้เนี่ยนะเขาฮิตกันมากเลย
ในการติดกิ๊บผมคุณผู้ชมค่ะก็จะมีสีสันมากมายน่ารักเลย
แต่ว่าน้องมะลิซุปตาตัวน้อยไม่ธรรมดา
กิ๊บติดผมเดี๋ยวไปดูภาพกันคุณผู้ชมค่ะดู
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกิฟต์จริงเหรอ?
จิ้งจกคุณผู้ชมค่ะก็เป็นกิฟต์ก็ติดผมเอาไป
น้องมะลิเขาชอบแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ปรากฏว่าคำคอมเมนต์ด้านล่างเลยคะเพื่อนวิ่งหนีกันเลย
นะคะติดอันนี้ไปโรงเรียนคุณผู้ชมค่ะ
รูปร่างจิ้งจกแบบนี้งานนี้แม่โบยอมรับเลยนะว่า
แปลกใจอยู่เหมือนไม่น้อยกับแฟชั่นแหวกของลูกสาวแบบนี้ค่ะ
มันเป็นความชอบของมะลิค่ะ
คือวันนั้นก็เหมือนประมาณว่ามันก็มีจิ้งจกแมงสาบตุ๊กแก่แมงมุม
ไม่กลัวเราก็ไม่รู้ยังไงเวลาเขาเห็นเขาก็จะแบบจิ้งจกในบ้าน

อย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าอารมณ์นี้มาจากไหนเหมือนกันนะ
บอกว่าเป็นเด็กที่จิตแข็งจริงนะคะ
เพราะว่าดิฉันเนี่ยจิ้งจกอย่างนี้คุณดิฉันก็กรี๊ดนะจ๊ะ
อันนี้รู้ว่าเป็นของปลอมก็น่ากลัวอยู่นะ

จากนี้ค่ะคุณแม่โบนะคะก็เผยถึงความรู้สึกที่ได้พาน้องมะลินะ
ชมคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตด้วย
จากคำชวนของนักร้องหนุ่มหุ่นล่ำเลยคุณโตโนภาคินนะคะ
งานนี้คุณแม่โบนะถึงกับแปลกใจที่น้องมะลิสนุกไปกับคอนเสิร์ต

แม่โบก็ยกให้คู่นี้เขาเป็นคู่ซี้ต่างวัยจริงค่ะ
พี่เมย์เขาก็เหมือนแบบพาไปเซอร์ไพรส์โตโน่หลังเวที
เหมือนให้กำลังใจกันเขาก็โอเค
คือน้องก็มีความรู้สึกแบบเหมือนพี่โตโน่เป็นพี่ชายอะไรอย่างนี้ค่ะ
เหมือนแบบเวลาไปไหนแล้วบอกเออพี่โตโน่อยากหาพี่โตโน่อะไรอย่างนี้
กังวลค่ะแล้วก็พอพี่โน่บอกว่าอาจจะประมาณห้าชั่วโมง
เราก็แบบตายแล้วแล้วพี่โน่ก็กังวลแทนเราว่า
โชว์ของพี่โน่มันอยู่ท้ายด้วย
กลัวน้องอยู่ไม่ดูแบบไม่ไหวแล้วเราออกอะไรอย่างนี้
กลายเป็นว่าน้องไม่ยอมออก
แล้วสนุกแล้วคุณแม่ก็สนุกด้วยอะไรอย่างนี้

คู่ซีต่างวัยใช่ไหมก็ดีค่ะ
พี่โน่เขาก็จะมีความเป็นแมนที่แบบมันก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่ง
ที่แบบบางทีน้องเขาก็พอได้อยู่กับพี่โตโน่
เขาก็รู้สึกแบบเออมันก็รู้สึกอบอุ่นด้วย
ก็คือแบบนี้ค่ะคุณโตโน่นะเขาเคยร่วมงานกับคุณปอทฤษฎีมาก่อนนะคะ
และความสัมพันธ์ดีเนี่ยก็ตกมาถึงรุ่นลูกด้วยนะคะ

ไม่ใช่แค่มะลิกับโตโน่สนิทกันนะทั้งสองครอบครัวสนิท
กันเลยโตโน่ไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ซื้อคงซื้อของกลับมาฝากน้องมะลิ
ฉะนั้นถ้ามีพี่ชายที่โตขึ้นกว่าหน่อยก็น่าจะสนุกดีเหมือนกัน
แต่ดิฉันไม่ได้ติดใจเรื่องของน้องมะลินะ

ฉันสะดุดตาสีเสื้อโตโน่มากเลยโอ้โห
เป็นแฟชั่นแจ็คเก็ตสายรุ้งสำเพ็งมาเลย